วันนี้นะครับการประชุมคณะรัฐมนตรีรักษาการก็คงเป็นนัดสุดท้ายแน่ๆแล้วล่ะ
ก็มีการอำลาอาลัยกันแต่บรรยากาศก็ไม่ได้เศร้านะครับ
คุณผู้ชมฮะดูสีหน้ายิ้มแย้มมีการถ่ายรูปร่วมกันนะครับ

ท่านถ่ายภาพร่วมกับคณะรัฐมนตรีทุกคนครับ
รวมถึงเจ้าหน้าที่แม่บ้านนะครับ

แล้วก็ขอบคุณรัฐมนตรีทุกคนที่อยู่ทำงานด้วยกัน
ที่ผ่านมาทำงานดีอยู่แล้วเชื่อว่าทุกคนจะทำงานต่อได้ครับ
ขณะที่รัฐมนตรีทั้งกวนที่ได้ไปต่อนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ไปต่อจับกลุ่มถ่ายรูปพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน
แล้วก็ร่วมรับประทานอาหารกับพลเอกประยุทธ์
โดยมีนางสาวตรีนุษเทียนทองครับรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณหญิงกัลยาโสพลพาณิชย์รัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำพวงมาลัยมามอบให้นายกรัฐมนตรี
เพื่อขอบคุณที่ร่วมงานกันมา
ส่วนรัฐมนตรีที่ลาประชุมวันนี้นะครับ
ก็ยังคงเป็นพลเอกประวิทย์วงสุวรรณครับ
รองนายกรัฐมนตรีนายจุลินลักษณะวิสิทธิ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์ก็ออกมาจากตึกสันติมัยตรี
หยุดทักทายสื่อมวลชนอย่างอารมณ์ดี

นะครับแล้วก็มายืนที่หน้าโพเดียมบอกว่า
วันนี้ถ่ายรูปกันอย่างเดียวดีกว่าเพราะพูดมาเยอะแยะแล้ว
พลเอกประยุทธ์บอกว่าวันนี้เป็นการประชุมนัดสุดท้าย
แต่ยังต้องดูตามหน้าที่ของรัฐบาลรักษาการ
ขอบคุณสื่อมวลชนที่รักกันมาหลายปี
และต้องขออภัยหากจะดุไปสักนิดนะครับ
ส่วนรัฐบาลใหม่คงไม่ต้องฝากอะไร
เพราะว่าเป็นมารยาทต้องปล่อยให้รัฐบาลใหม่ดำเนินการ
ส่วนการวางแผนหลังเกษียณจะเป็นยังไงนะครับลองฟังดูครับ
อยู่แล้ว เราก็รักกันนะตั้งหลายปีที่ผ่านมานะครับ อยู่ด้วยกันมาเข้าใจนะ
ในการทำงานของท่านของสื่อผมก็พยายามไม่ไปก้าวล่วงท่านอยู่แล้ว
นะจ๊ะ ก็ขออภัยด้วยหาก ดุไปสักนิดหนึ่งเนาะ นิดเดียวเนาะ คงไม่ต้องฝากเป็นมารยาท

รัฐบาลใหม่เขาดำเนินการนะจ๊ะนายกรัฐมนตรีก็มีครมก็มีใหม่อยู่แล้วก็เป็นเรื่อง
ยังไม่รู้เลย ไม่ทราบทั้งสิ้นนะ
เพราะผมก็คือเป็นประชาชนพลเมืองไทยธรรมดา

เมื่อถึงเวลาที่ผมต้องพักผ่อนหรือหยุด

ธรรมดาไม่ได้มีอะไรสิทธิพิเศษอะไร
แล้วก็ระมัดระวัง ในการเดินหน้าว่าจะต้องไม่มีอันตราย

เพราะมันต้องรักษา ในส่วนของทุกคนด้วยที่ร่วมทำงานกับผมมาให้เขาปลอดภัย
ไม่มีอันตรายต่างเกิดขึ้นจากการทำงานร่วมกันมา

นี่แหละครับหลังจากแถลงข่าวเสร็จปั๊บก็บอกมา

บรรยากาศก็ชื่นมื้นนะครับ
สื่อมวลชนวันก่อนนะครับไม่รู้ว่าร้องจบหรือเปล่า
คนไม่สำคัญของของพระพล
ซึ่งพลเอกประยุทธ์เคยบอกว่าเป็นเพลงโปรด
ดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยครับ
หนึ่งเรื่องก่อนมีหลายเพลง โอเค ขอบคุณ ถ่ายรูปหน่อยนายก
นายกบอกมือหน่อยครับนายกบอกมือหน่อยครับ โอ้ยข่าวที่ข่าวมาก
นี่คือท่าประจำตัวของท่าน
แต่รู้สึกว่าท่าเป๊ะนะคะนี่มีสเต็ป

ก่อนจะหันหน้าปุ๊บเข้าตึกนะครับไทยคู่ฟ้าไป